คุณผู้ชมคะข่าวนี้เป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมากค่ะ
แล้วก็กลายเป็นเรื่องดราม่าในโลกโซเชียลด้วยนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
เป็นเรื่องของการขับรถและไม่ยอมหลบให้รถกู้ภัย
พูดผ่านเครื่องขยายเสียงก็แล้ว
รถเก๋งสีเขียวคันนี้ไม่ยอมหลบให้

ผู้ป่วยที่อยู่ในรถกู้ภัยเสียชีวิตนะคะ

ผมจะไปรับผู้ป่วยหมดสติครับ
อาจจะเป็นญาติพี่ก็ได้ครับ
นี่ค่ะคือรถกู้ภัยเปิดสัญญาณไซเรน
แล้วเปิดไมค์พูดผ่านเครื่องขยายเสียง

ผมจะไปรับผู้ป่วยหมดสติครับ
อาจเป็นญาติพี่ก็ได้

แต่เห็นไหมคะรถเก๋งสีเขียวคันนี้

ว่าจะหลบเข้าข้างทางอะไรให้กู้ภัยเขาได้รับทราบเลย ครับ
จนสุดท้ายรถกู้ภัยต้องหลบเองอะพี่อุ๋ย
เบี่ยงซ้ายหลบเองแล้วแซงไป
นี่นะคะ มันกลายเป็นเรื่อง

เขาต้องพยายามไม่เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาให้เยอะ

คือที่สังเกตก็คือภาพจากกล้องหน้ารถของรถกู้ภัย

มันก็ว่างนะเนี่ยค่ะแต่เขาก็ไม่หลบ

แต่สิ่งที่เขาชี้แจงมันกลายเป็นประเด็นดราม่า
ซึ่งคนขับรถเก๋งสีเขียวเป็นผู้ช่วยพยาบาลด้วยซ้ำ

โอ้โหคุณต้องรู้สิว่าคุณต้องหลบรถ
แต่สุดท้ายผู้ช่วยพยาบาลท่านนี้ที่ไม่ยอมหลบรถกู้ภัย

ฝากถึงมูลนิธิสยามรวมใจเวลาขอทาง
ให้เวลารถคันหน้าดูรถซ้ายมือด้วย
ไม่ใช่คิดแต่จ่อตูดอย่างเดียว
คิดถึงความปลอดภัยของคนอื่นบ้าง
นี่ค่ะไม่ใช่เอาแต่ความสะดวกของตัวเอง
กลายเป็นว่าโพสต์ตำหนิรถกู้ภัยเฉยเลย
แล้วประเด็นมันร้อนแรงในโลกโซเชียลมาก
ถึงขั้นที่ว่าคือมีคนไปคอมเมนต์อะนะคะ

ว่าผู้ป่วยที่รถกู้ภัยคันนี้ไปรับ
เพื่อนำส่งโรงพยาบาลสุดท้ายคือเสียชีวิต
ผู้ช่วยพยาบาลท่านนี้ตอบว่ายังไงรู้ไหมคะ
แล้วไงคะตายเพราะพี่เหรอคะความเห็นน้อง

ล่าสุดผู้ช่วยพยาบาลคนนี้ขอเรียกเป็นนามสมมุติก็แล้วกัน
คุณตุ้มอายุสี่สิบขอชี้แจง
บอกว่าตอนแรกก็พยายามจะเบี่ยงซ้ายแล้ว
แต่ฝั่งซ้ายมันไม่ว่าง มีรถจอดซ้อนคันอยู่เลยหลบไม่ได้

เขาบอกว่าก็มาจ่อตูดจี้ตูดเขาแบบนี้เขาก็ตกใจไม่กล้าหลบ
รถเขาเล็ก รถกู้ภัยต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่นด้วยสิ
ถ้ารถเขาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
ก็รู้แหละว่าการกระทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกใจใครหลายๆคน
ก็พร้อมจะขอโทษสังคมนะ
หรือไม่มาน้องเล็กข้างหน้าเห็น แต่ข้างล่างด้วยความที่รถมูลนิธิเขาก็จออยู่ข้างนั้นน้องก็ไม่ได้มองถนัดมาพอรถ
คือมิ้วมองว่าผู้ช่วยพยาบาลท่านนี้อาจจะพูดไม่ถูกต้อง
ประเด็นที่ว่าการกระทำของเธอเป็นเรื่องที่ไม่ถูกใจ
มันไม่ใช่แค่ไม่ถูกใจมันเป็นความผิดตามกฎหมายด้วยนะคะ
เดี๋ยวมิ้วจะให้ข้อมูลทางกฎหมายเดี๋ยวช่วงท้าย
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราไปที่งานศพของผู้ป่วยที่เสียชีวิตค่ะ
ในพรชัยพลอายุหกสิบเก้าที่วัดทุ่งควายบรรยากาศโศกเศร้านะคะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับลูกคนเล็กของผู้เสียชีวิตคุณธัญลักษณ์อายุ
เธอร้องไห้และเปิดใจกับทีมข่าวค่ะบอกว่าเสียใจกับการจากไปของคุณพ่อ
แต่ไม่กล่าวหาผู้ช่วยพยาบาลคนที่ขับรถเก๋งคันสีเขียวคันนั้นว่าเป็นต้นเหตุนะ
เพราะก็มันก็เห็นแล้วแหละว่าในคลิปมันเกิดอะไรขึ้น
ภาพซ้ายมือคือภาพที่กู้ชีพกู้ภัยพยายามจะช่วยชีวิตระหว่างทาง
ที่จะนำผู้ป่วยท่านนี้ไปส่งโรงพยาบาลนะคะอย่างที่เห็นคือพยายามจะปั๊มหัวใจไปตลอดทาง
คือทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่า ถ้าเขามีน้ำใจสักหน่อย
ถ้าเขามีจิตสำนึกสักนิด เขาก็คงหลบ เขาก็คงหลบรถกู้ภัย
แล้วถ้าเขาหลบก็อาจจะช่วยชีวิต คุณพ่อ ของเธอได้ทันนะนึก เขาว่าเออ
พอไม่มีพ่อเราก็แบบ เราก็แบบเสียเสียเสียเสียเสียหลักบ้านไปเสียเสียใช่
เพราะว่าเวลาใช้อะไรก็บอกพ่อทำให้หน่อยได้ไหมพ่อก็แบบเออ
ก็ไม่เคยปฏิเสธนะก็ไม่เคยเคยนั่นเลยอะ
ก็นั่นแหละถ้าว่าแบบก็ใช่
อยากให้ให้ทุกคนรู้ว่าการที่แบบเราสามารถหลบหลีกนิดนึงมันก็ได้อยู่
วินาทีเดียวคุณก็สามารถช่วยชีวิตคนได้หลายคน
แค่คุณไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวหรือว่าคนยังไงก็ได้
แต่ก็ต้องขอบอกคุณผู้ชมเอาไว้ว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ก็ถือว่าอโหสิกรรมกันไปก็ไม่ได้ไปโทษทางรถเก๋งคันสีเขียวแบบโอ้โห
สักร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้นะคะ แต่คำถามส่งมาเยอะว่าเธอใช่ผู้ช่วยพยาบาลจริงๆ ครับ
หรือเปล่าเธอเป็นบุคลากรทางการแพทย์จริงหรือเปล่าถ้าเป็นจริงต้องรู้สิว่าต้องรีบหลบรถกู้ชีพกู้ภัยอะ
เราไปถามผู้มนุยการโรงพยาบาลทุ่งสงศ์ค่ะในแพทย์ปณิธานสื่อมโนธรรม
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาล
ไม่ได้เป็นช่วงเวลาเข้าเวร
เรื่องของการเอาผิดเดี๋ยวจะพิจารณาอีกที
ก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้วนะคะ

การจะบอกว่าการกระทำนี้เป็นสิ่งที่
ไม่ถูกใจใครหลายคนมันคงพูดแบบนี้ไม่ได้
เพราะมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ
ถ้าเห็นรถฉุกเฉินเปิดสัญญาณไฟ
หรือได้ยินเสียงไซเรนให้หลบทางเนี่ยค่ะต้องหลบ
หลบให้รถฉุกเฉินไปก่อน
ไม่อย่างนั้นจะมีโทษนะคะโทษปรับห้าร้อยบาท
โทษปรับมันอาจจะฟังดูไม่มากใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมคะแต่เขาจะมีการพิจารณาเพิ่มเติมนะคะ
ว่าถ้าการที่คุณไม่หลบรถกู้ชีพกู้ภัยหรือรถพยาบาล
แล้วทำให้ผู้ป่วยที่อยู่ในรถคันนั้นเสียชีวิต
ถ้าคุณเป็นสาเหตุโดยตรงจริงเนี่ยจะเข้าข่ายความผิด
ฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายด้วยนะคะ